พาคุณผู้ชมไปดูภาพนาทีระทึกค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่สพบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ตั้งด่านตรวจในช่วงกลางคืน
หลังจากนั้นมีรถเก่งคันหนึ่งเข้ามาในด่าน

ตำรวจสงสัยขับรถตามทันทีค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วขับไปขับมา
มีการยิงประทะกันด้วยนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะ
จากคลิปที่คุณผู้ชมดูเป็นช่วงที่เกิดการยิงปะทะกันพอดีนะคะ
ช่วงนั้นตำรวจกำลังจะตัดสินใจยิงแหละ
ได้ยินเสียงขึ้นลำกล้องแล้วก็แก๊ก
แต่คนที่หนียิงสวนมาก่อน
ทำให้ตำรวจจะต้องทิ้งระยะออกไปเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ
แล้วก็ตามไปเรื่อยแบบนี้แต่ด้วยความมืดค่ะ
รถคันนี้ขับหายไปในความมืดแต่ว่าสุดท้ายเจอ

นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ที่กำลังไล่ติดตามรถของคนร้าย
ก่อนหน้านี้ตำรวจตั้งจุดตรวจบริเวณหน้าเทศบาลบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
รถเก่งคันนี้วิ่งมาจากตำบลดงละครจังหวัดนครนายก
พอมาถึงด่านที่ตำรวจเขาตั้งอยู่
รถเก๋งคันนี้กลับรถไม่ยอมเข้าด่านค่ะ
ขับหลบหนีไปเลยตำรวจสงสัยขับรถตาม
และตอนแรกพยายามใช้เสียงก่อนเป็นการประกาศจอดรถจอดรถ
ปรากฏว่าไม่จอดแล้วแถมยังใช้อาวุธปืน
ยิงเข้ามาใส่รถของตำรวจด้วยนะคะ
ตำรวจก็ช่วงนั้นมีการยิงกลับไปเหมือนกัน
เป็นการยิงยางรถยนต์เพื่อสกัดรถของคนร้ายนะคะ
นอกจากนี้วิทยุขอกำลังสนับสนุนในการติดตามด้วย
แต่ด้วยความมืดเจ้าหน้าที่ไล่ตามไม่ทันนะคะ
รถคันนี้ขับหายไปในความมืดเลย
รวมระยะทางที่เขาไล่ล่ากันแบบนี้
ประมาณสิบกิโลเมตรด้วยกันนะคะ
ต่อมาพนักงานสอบสวนสพบ้านสร้างได้รับแจ้งค่ะ
จากชาวบ้านหลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปแล้วเนี่ยนะคะ
มีชาวบ้านชื่อว่านางลำจวนแก้วเกรด
แจ้งเข้ามากับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
ไม่รู้ว่าเป็นรถใครจริงค่ะ
จอดไว้ที่หลังบ้านของตัวเอง
แจ้งเท่านี้ตำรวจอ้าว
ลักษณะมันไปตรงกับรถที่หนีด่านเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เข้าไปเลยค่ะไปตรวจสอบรถคันนี้
ด้านหน้าของรถฝั่งคนขับมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ตกอยู่สองปลอกและกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกยี่สิบเอ็ดนัด

ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แต่ว่าคนที่อยู่ในรถคือคาดว่าน่าจะมากันสองคน
เพราะว่าตอนที่ไล่ล่าแล้วมีการยิงออกมาเนี่ย
ด้านฝั่งคนขับก็ยิง
และด้านข้างคนขับก็มีคนเปิดกระจกเช่นเดียวกัน
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะมากันสองคนนะคะ

ข้าวของแล้วก็กระสุนปืนไม่เจอคนแล้ว
ผ่านไป สิบเอ็ด โมงเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ
นายจักรวุฒิเมืองวงเป็นชาวอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
เดินทางไปที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรปราจีนบุรีจากขอนแก่น

ไปแสดงความบริสุทธิ์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ้าวแล้วทำไมนายจักราวุธจะต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เพราะหลังจากที่ตำรวจตรวจสอบย้อนกลับไปเลขทะเบียนนี้
ผู้ที่ครอบครองรถอยู่คือนายจักราวุฒิ

เขาเลยก็ต้องมาหาตำรวจนะคะ

นายจักราวุฒิเล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้บอกว่า
ปีหกหนึ่งย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ขอนแก่น

ก็เลยเอารถเก๋งคันนี้ที่ตัวเองเป็นเจ้าของนี่นะคะ
ซีวิกสีบรอนเงินไปจำนำที่จังหวัดขอนแก่น
ผู้ที่รับจำนำก็เดินทางมารับจำนำที่บ้าน
ซึ่งคิดว่าจะจำนำไว้ไม่นาน
ตอนนั้นยอดเงินได้ไปสามหมื่นเท่านั้นเองนะคะ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น
มีใบสั่งส่งมาที่บ้านตลอดเลย
เกี่ยวกับเรื่องของรถคันนี้ขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด
ทางบ้านก็ถามว่าให้เขาเอารถไปวิ่งเหรอ

ต่อมาหลังจากนั้นคือทิ้งไปอีกนะ

ในที่สุดมาทราบว่ารถของตัวเอง
ถูกเอามาก่อเหตุต่างรวมทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นคลิปและเขาเห็นเป็นข่าว
เขาก็รีบไปเลยไปหาตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเก็บรวบรวมหลักฐาน

ส่วนคนร้ายที่ขับรถหนีด่านตำรวจเบื้องต้นเนี่ย
คาดว่าน่าจะมากันสามคน

กำลังเตรียมออกหมายจับค่ะ

แล้วดูสิก่อคดีอะไรเพียบเลย
ไม่รู้ว่าที่หนีเนี่ยคดีอะไรด้วยนะ